ราชวงศ์จักรีเป็นราชวงศ์ที่ปกครองราชอาณาจักรไทย
ต่อจากพระเจ้าตากศิลปมหาราชนะครับ
โดยพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์จักรี
คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อม
ให้สร้างตราสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์ขึ้นนะครับ
ตรานี้มีที่มาที่ไปอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
จักรีมีที่มาจากบรรดาศักดิ์
พระยาจักรีของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกในราชวงศ์จักรี
ครั้งเมื่อพระองค์ดำรงตำแหน่งทางราชการในสมัยกรุงธนบุรี
คำว่าจักรีพ้องเสียงกับคำว่าจักรและตรี
ซึ่งเป็นเทพอาวุธของพระนาราย
พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
จึงทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้สร้างพระแสงจักรและพระแสงตรีไว้หนึ่งสำรับ
แล้วนำเข้ามณฑลพิธีในการประกอบพระราชพิธีปราบดาพิเศษของพระองค์
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษรัชกาลต่อๆมา
รวมทั้งกำหนดให้ใช้เป็นสัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรี

และในแต่รัชกาลได้ส่งสร้างพระราชลัญจกรประจำรัชกาล
คือตราที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้ประทับกำกับพระปรมาพิไทย
และประทับกำกับเอกสารสำคัญการราชการแผ่นดินดังนี้
ตราประจำรัชกาลที่หนึ่งมีพระราชลัญจกรเป็นรูปปทุมอุณาโลม
ตราประจำรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นรูปครุฑยุดนาค
รัชกาลที่สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชลัญจกรรูปปราสาท
รัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชลัญจกร พระมหาพิชัยมงกุฎ
พระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นรูปพระเกี้ยว
รัชกาลที่ หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นรูปวชิราวุธ เรียกว่า พระราชลัญจกรพระวชิระ
รัชกาลที่เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชลัญจกรพระแสงสอน
พระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่ แปด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันทมหิดล เป็นรูปพระโพธิสัตว์ประทับบนบัลลังก์ดอกบัว
พระราชลัญจกรประจำรัชกาลที่เก้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นรูปพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์